คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะ Happy Valentine นะคะ สุขสันต์วันแห่งความรัก
เดือนแห่งความรักจำนวนวันน้อยกว่าเดือนอื่น
แต่หลายคนให้ความสำคัญกับเดือนนี้เยอะเลยนะคะขอให้มีความรักดีอยู่ในมือ
ถ้าบังเอิญว่าวันนี้ความรักที่จะมอบให้กับใครต่อมีใคร
ก็ยังนึกหน้าเขาไม่ออกว่าเขาเป็นใครกันนะเอาความรักมากมายถล่มให้ตัวเองก่อนนะคะ
เคยพูดกันอยู่เสมอค่ะหลายครั้งที่รักคนอื่นบอกซะเสียงดัง
บอกรักตัวเองฟังแทบไม่ได้ยินในที่สุดเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนแห่งความรักตัวเอง
มีความรักก็ต้องมีความสุขบ้างตามสมควรและที่สำคัญอย่าแปลความคำว่ารักเป็นเรื่องแฟนอย่างเดียวนะคะ
ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยใจจะทำงานที่เรารักหรือแม้แต่ทำเพื่อคนที่เรารัก
ทั้งหมดคือวัตถุดิบที่ชื่อใจนี่แหละถึงได้พูดเสมอไงคะว่า
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจพังเราก็จะหมดพลังในการทำงานไปด้วย
หมดพลังในการใช้ชีวิตไปด้วยพื้นที่เล็กตรงนี้
วันนี้มีคำถามที่ส่งเข้ามา วาเลนไทน์คือ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สิบห้า สิบหก ตรงกับมาฆบูชา
และส่วนใหญ่แล้วในแต่ละเดือนวันที่หนึ่งและสิบหกจะเป็นวันแห่งความตื่นเต้น
คนไทยชอบลุ้นค่ะวันนี้ปัญหาความรักไปโยงกับเรื่องของลอตเตอรี่ได้ยังไง
ลองติดตามดูนะคะอันนี้บอกว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
ขอใช้ชื่อสมมุติว่าบี บีเนี่ยมีสามีแล้วแต่ไม่มีลูก
มีเรื่องราวกลุ้มใจอยากได้คำปรึกษาจากพี่อ้อยค่ะยินดีมากเลยน้องบี
เป็นเจ้าของธุรกิจเล็กที่กำลังไปได้ดีค่ะพี่อ้อยคะ
การเงินดีประมาณหนึ่งแต่ด้วยความที่ตัวเราอยากมีเงินใช้ที่มากขึ้น
ก็เลยชอบการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกับการซื้อลอตเตอรี่
ซึ่งเชื่อว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นปัญหาใหญ่ของครอบครัวเราแล้ว
ชื่นชอบการเสี่ยงดวงมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆ จนตอนนี้เนี่ย สี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ
มันคือความสุขเวลาที่เราได้ลุ้นได้เล่นเวลาไม่ถูกรางวัล
เราก็ทำใจไว้แล้วส่วนหนึ่งก็มีบ่นบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับเครียดนะคะ
แต่เวลาถูกรางวัลมันก็เหมือนว่าเฮ้ยเราชนะ
ซึ่งบีถือว่าเป็นความสุขเล็กๆในแต่ละเดือนที่ไม่ได้ไปกระทบหรือทำให้ใครเป็นทุกข์
ช่วงแรกที่บีซื้อซื้อน้อยค่ะพอได้ลุ้นสนุกสนุก
แต่พอเวลามันถูกด้วยความที่ซื้อน้อยรู้สึกว่าได้เงินไม่คุ้มเสีย
มันเลยทำให้บีซื้อเพิ่มขึ้นบวกกับความที่เรามีดวงด้านนี้ด้วยอะค่ะ
ก็เลยทำให้บีมั่นใจมากขึ้นว่าเราต้องได้มากกว่าเสีย
ไปไปมามารู้ตัวอีกทีแต่ละงวดบีซื้อไปไม่ต่ำกว่า แปดพัน บาท
น้องบีไม่น้อยนะคะส่วนตัวเรามีกำลังซื้อ
และมีความสุขและสนุกกับมันถูกบ้างพลาดบ้าง
แต่โดยรวมก็ได้เงินมากกว่าเสียนะคะพี่ แต่สิ่งเนี้ยสามีบีไม่เข้าใจ
เลยแอบซื้อโดยไม่บอกสามีเพราะเขาเป็นคนไม่เล่น
และด้วยความที่เขาค่อนข้างเป็นคนมัธยัติใช้เงินแบบคิดแล้วคิดอีก
เงินเดือนเขาจำกัดมากกว่าบีนะคะเราจึงไม่ได้บอกว่า
ซึ่งพอเขาไปเห็นเขาก็บ่นว่าทำไมต้องถล่มเงินมากมายขนาดนี้
เอาไปทิ้งกับเศษกระดาษแบบนี้ทำไมไม่เก็บออมเงิน
ทำไมใช้เงินไม่คิดมันก็ถูกในมุมมองของคนไม่เล่น
แต่บีได้เงินจากตรงนี้บีก็เลยไปต่อ
ลืมบอกค่ะพี่บีกับสามีแยกกระเป๋ากันใช้อย่างชัดเจนนะคะ
อะไรก็ตามที่เป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านก็จอยกัน

บีเองด้วยซ้ำที่คอย support ภาระทางบ้านเขาเสมอ
ซึ่งหลังจากที่เขาเห็นวันนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มเข้ามาจับจ้องการซื้อลอตเตอรี่

พอหนักเข้ามันทำให้เราอารมณ์เสียค่ะและพานทะเลาะกันเสมอ
เริ่มรุนแรงขึ้นจนบีพูดใส่เขาว่า
เงินของบีที่เสียไปไม่เคยทำให้ใครลำบาก

เอาจริงบีพูดแรงกว่านี้นะคะ
จากวันนั้นที่บีพูดและเถียงเขาไป

พอเราพูดกับเขาดีเขาก็จะประชดประชันเรื่องเงินทอง
ตัดเพราะรายได้ของเขาที่น้อยกว่าบี
จนเริ่มขุดคำเจ็บๆมาพูดกลับ
มันทำให้สภาวะภายในบ้านอึดอัดมากค่ะ

ว่าอันนี้เนี่ยมันคือความสุขของเราจริงนะ

ทำไมต้องเอามันมาเป็นปัญหาครอบครัว
และบีมีสติทุกครั้งที่ซื้อ

มันไม่ได้กระทบต่อการใช้เงินของครอบครัว
ทำไมเขาไม่ปล่อยให้เราซื้อความสุขของตัวเองบ้าง

เขาบอกให้บีลองคำนวณเงินในแต่ละเดือน
ลองดูซิว่าเงินที่เสียไปกับลอตเตอรี่เนี่ยเท่าไหร่

ถ้าเก็บเงินนะป่านี้บีรวยเป็นเศรษฐีแล้ว
ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าบีน่ะได้มากกว่าเสียนะ
เขาก็บอกว่ามันเป็นเงินร้อนเงินบาป

ในที่สุดแล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม
พี่อ้อยคะ บีควรจัดการปัญหานี้ยังไงดี
เขายื่นคำขาดว่าเราต้องเลิกซื้อลอตเตอรี่
ไม่ใช่ลดนะคะแต่ต้องเลิกซื้อ
แล้วเขาก็กลับมาพูดกับเราดีเหมือนเดิม

แต่บีไม่ได้ซื้อขนาดลำบากกระเป๋าตัวเอง

ก็เลยคิดว่าทำไมเขาต้องเอาเรื่องการเงินแบบนี้
กระทบต่อความสัมพันธ์ภายในบ้านด้วย
ลำบากใจจังเลยค่ะพี่อ้อยคะ

แต่พี่ว่าคนที่ชอบเสี่ยงโชค
ก็ไม่ควรคิดบวกมากจนเกินไป
เช่นอุ๊ยงวดนี้พลาดไปตัวเดียวเอง

ใช้กับบางเรื่องและบางกรณีค่ะ

นี่ขนาดไม่ใช่เงินเขายังห่วงเราขนาดนี้

หัวใจลึกๆของเขาหรือเปล่า

จะใช้เงินไปตกนรกขึ้นสวรรค์ยังไงเรื่องของเธอ
ถ้าเป็นแบบนั้นเราจะรู้สึกยังไง

อ้อยเลยอยากหาวิธีคิดให้กับน้องก่อน
การมีชีวิตคู่เขาถึงเรียกว่าสละโสด
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ชีวิตคู่กับใคร
ก็ต้องเสียสละความสุขซึ่งความโสดด้วยเหมือนกัน
เข้าใจความสนุกในการลุ้นค่ะแต่มั่นใจแค่ไหนคะว่าเรามีสติทุกครั้ง
เวลาที่เราโลภบางทีเราติดเบรกไม่ทันนะ วันแรกๆน้องบอกว่าซื้อนิดหน่อย
แต่ตอนนี้เนี่ยเฉลี่ย แปดพัน บาท เฮ้ย พี่ยืนยันว่ามันไม่น้อยนะ
เกือบเดือน แต่นี่เนี่ยคือสิ่งที่เราเอาไว้ซื้อความสนุกของการลุ้นในงวดเดียว
เข้าใจนะคะเราตีค่าความสุขของคนอื่นด้วยบรรทัศน์ของเราไม่ได้
จะบอกว่าคนที่ชอบซื้อกระเป๋าเนี่ยเฮ้ยซื้อกระเป๋าถูกบ้างก็ได้มั้ง
เอาเงินไปซื้อรองเท้าไม่คุ้มกว่าเหรอหรือเอาเงินไปซื้อนาฬิกาไม่คุ้มกว่า
หรือคือพี่เข้าใจแหละว่ามันไม่สามารถใช้บรรทัศน์ของเรา
ตีค่าความสุขแต่ละคนได้แต่การใช้ชีวิตคู่
ถ้ารู้ว่าอะไรคือเรื่องระคายหัวใจคนในครอบครัว ลองลดลดลงหน่อยดีไหม
คู่รักไม่ใช่คู่แข่งไม่ต้องแย่งกันเอาชนะ
อ้อยเคยได้ยินประโยคนี้ในหนังไทยเรื่องหนึ่ง
ทะเลาะกันให้ตายค่ะมองจากมุมใครคนนั้นก็ถูก
อะความสุขของบีต้นทุนก็ของบีสามีจะเดือดร้อนอะไร
อะก็ถูกแต่เพราะเขารักไงเขาถึงห่วง
เมื่อเราใช้ชีวิตคู่ด้วยกันคนหนึ่งพังอีกคนจะพังกว่า
ไม่ใช่แค่เรื่องการเสียตังค์แต่คือการเสียใจคือความเจ็บปวด
สุขของเธอคือสุขของฉัน ทุกข์ของเธอคือความทุกข์ที่มีมากกว่า
ด้วยซ้ำของเรา น้องเดินวางตัวเหมือนเป็นคนโสดอะค่ะ
แยกกระเป๋ายังไม่เท่าแยกว่านี่คือชีวิตฉันเธอไม่ต้องมายุ่ง
ก่อนจะไปสื่อสารกับเขา พี่อ้อยเลยอยากให้น้องสื่อสารกับตัวของบีเองก่อน
ความอึดอัดที่เกิดขึ้นเพียงเพราะว่าเราก็อยากพยายามให้เขา
เห็นดีด้วยกับสิ่งที่เราทำอยากให้เขาเห็นด้วยว่า
ก็สิ่งที่เราชอบมันแค่นี้เองจะต้องเดือดร้อนอะไรนักหนา
อยากให้เขายอมรับและก็อยากจะให้เขาชอบในสิ่งที่เราชอบ
ไม่ต่างจากเขาเช่นกันค่ะที่อยากให้เราเป็นอย่างที่เขาอยากเห็นเช่นกัน
ระวังนะความสุขน้อยนิดเราอาจต้องเอาทุกข์ทั้งชีวิตเข้าไปแลก
ถามใจตัวเองก่อน ความสุขจากการเสี่ยงโชคที่มีได้มีเสีย
กับการเสียสามีและครอบครัว อันนี้มีแต่เสียกับเสียนะคะ
เรายอมเสี่ยงขนาดนั้นหรือเปล่า เปิดใจคุยกันยังไงก็ต้องคุยอยู่ดีค่ะ
ขอบคุณในสิ่งที่เขาคอยเตือน คราวนี้ตั้งงบประมาณในแต่ละครั้งได้ไหม
ให้เขาช่วยควบคุมแถมให้ตำแหน่งที่ปรึกษาทางการเงินให้เขาด้วย
ไม่ต้องตกใจค่ะว่าอุ๊ยทำไมพี่อ้อยดูเข้าข้างเขา
พี่ไม่ได้เข้าข้างเขานะแต่คือการให้ซีน
อย่างน้อยให้เขาได้เห็นว่าเฮ้ยเราน่าไว้วางใจนะ
ขอความไว้วางใจคืนเราเถอะ เรามีพื้นที่ส่วนของเรา
อันนั้นเก็บไว้หลังไมค์น้องจะมีใช้ขนาดไหนก็เรื่องของน้อง
แต่ส่วนที่เขารู้เขาเห็นได้ก็จะได้รู้สึกว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน
รับรู้ปัญหาซึ่งกันและกัน รับรู้การเงินซึ่งกันและกันนะคะ
ถามกันสักนิดว่าเธอเหนื่อยหรือเปล่าช่วงนี้โควิดมันเยอะเนาะ
ยังสู้ไหวไหมดีนะเนี่ยที่บ้านเรามีกระเป๋าหลายใบ
ถ้ามีกระเป๋าเดียวเราคงเครียดกว่านี้นี่ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะ
กระเป๋าใบไหนพร่องไป อีกกระเป๋าหนึ่งก็ยังช่วยกันได้
สามีเธอไม่ต้องห่วงนะจ๊ะที่รักเธอไม่ต้องห่วงนะ
ยังไงก็ตามบ้านเราและครอบครัวเราสำคัญที่สุด
ทำไมฉันจะไม่รู้ว่าเธอห่วงฉันขนาดไหนเพราะฉันก็ห่วงเธอไม่ใช่น้อย
นี่คือการสื่อสารทางบวกอะค่ะแต่นิดนึงนะขอสีสันชีวิตไว้ตื่นเต้น
ถ้าอยากให้ตื่นเต้นสักแค่ไหนดีช่วยกัน
วันนี้ขอเลขจากเธอหน่อยนะเผื่อจะได้ทำให้กระเป๋าฉันมีตังค์มากขึ้น
คืออะไรแบบนี้ค่ะเธอไม่ต้องห่วงใครจะเผาบ้านตัวเองเล่น
ขอบคุณความรักและความหวังดีที่มีให้กันเสมอ พี่อ้อยว่าการเถียงไม่ช่วยอะไร
มันแค่การเอาชนะไปเป็นรอบรอบไปเป็นวันวันการเสี่ยงโชคนั้นเนี่ย
แทนที่จะสนุกกลับกลายเป็นความทุกข์ที่เราต้องทะเลาะกับคนในครอบครัว
ถือว่าเป็นความสนุกที่ไม่คุ้ม รู้นะคะว่าเลิกเลยนะยาก
แต่ลองตัดงบลงมาสักนิดได้ไหมหรือว่าแปลเปลี่ยนการเสี่ยงโชคเป็นการให้
ซื้อลอตเตอรี่ถ้าเป็นลอตเตอรี่นะ อย่างน้อยเงินเนี้ยไปช่วยเหลือจุนเจือคนอื่น
เคยเห็นไหมคะว่าสลากินแบ่งรัฐบาลไม่ใช่แบ่งให้รัฐบาลอย่างเดียวนะ
แต่ไปช่วยเหลือในด้านอื่นช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสช่วยเหลือครอบครัวนั้นครอบครัวนี้
สลากกาชาดลองเปลี่ยนไปซื้อสลากกาชาดบ้างสลากออมสินบ้าง
ช่วยให้คนที่ไม่มีกินจะได้มีกินมากขึ้นจากการลุ้นของเรา
ถามเขาสิว่าถ้าเป็นแบบนี้พอได้ไหม อย่างน้อย ก็จะแบบว่าไม่ได้เสียอะไรไปเปล่า
หรือเสียให้เจ้ามือแต่เพียงอย่างเดียวอันนี้ในแง่ลอตเตอรี่นะ
คือบางคนต้องยอมรับว่าเราเล่นหวยใต้ดินกันด้วยแหละแบร์กันแบบสารภาพกันตามตรง
ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเสียไปคนอื่นได้เสียไปไม่ได้เป็นผู้ให้ด้วย
ลองถามเขาสิว่าถ้าเป็นแบบนี้ได้ไหมยังสนุกได้เหมือนเดิมลุ้นได้ทุกงวดเหมือนเดิมแต่มันยังมีการเป็นผู้ให้อยู่ในนั้นด้วย และที่สำคัญนะคะน้องบีเคยได้ยินคำที่เขาเปรียบเทียบไหมการมีสามีที่ดีเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ถ้าวันนี้น้องมีลอตเตอรี่ใบนี้อยู่ในมือน้องจะถือหรือฉีกทิ้งตอบตัวเองให้ได้ก่อน
ถ้าวันนี้ไม่ถูกน้องยังมีโอกาสอีกสิบสี่วันลุ้นใหม่
แต่ถ้าน้องเสียคนคนหนึ่งไปเสียครอบครัวของเราไป
ไม่รู้ว่าลุ้นอีกนานแค่ไหนอะค่ะกว่าจะได้คนดี
เหมือนคนที่เราได้รับเหมือนเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
แล้วบอกพี่อ้อยหน่อยซิว่าตรงไหนที่ไม่ใช่
ต้องใช้คำวัยรุ่นมั้งคะตรงไหนที่ไม่ใช่ให้เอาปากกามาวง
วันนี้บางทีสิ่งที่เรามีมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
อย่าชิงวางสิ่งที่ดีเพื่อจะไปลุ้นอะไรกับความสนุกเล็กๆน้อย
พี่อ้อยไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้น
พี่อ้อยเป็นคนที่ดวงไม่ขึ้นมั้งคะเลยเป็นคนที่ลุ้นอะไรไม่ได้
แต่อย่างน้อยเชื่อว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นความมั่นคงปลอดภัย

แต่อย่าลืมว่าลุ้นอย่างเดียวชีวิตครอบครัวก็เสี่ยงเกินไป
เราลองหาทางเลือกที่เรายังมีโอกาสได้ลุ้น
แต่เราก็ยังสามารถสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับครอบครัวของเราดีไหม
ทุกอย่างอยู่ที่การบริหารจัดการ
ไม่ได้อยู่ที่ว่าตกลงจะเลือกลอตเตอรี่หรือเลือกสามี
ไม่ใช่ค่ะเอาจริงมันเทียบกันไม่ได้หรอก
แต่เรากำลังจะบริหารจัดการความชอบของเรากับความชอบของครอบครัว
หวังว่าอย่างน้อยสิ่งที่พี่อ้อยเล่าให้ฟังไป
มันน่าจะเป็นวิธีคิดให้น้องได้แตะเบรกตัวเองดูบ้าง

ขอให้มันเป็นความสนุกที่ไม่ได้ปนอยู่บนความทุกข์ของครอบครัว
และไม่ได้ปนอยู่กับความทุกข์ของตัวเรา
ไม่ได้ห้ามว่าอย่าเล่น
เล่นยังไงที่น่าจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์
ตรงนั้นต่างหากที่พี่ห่วง
ขอบคุณทุกความไว้วางใจที่ส่งคำถามเข้ามานะคะ
ฝากคำถามเข้ามาได้นะคะส่งเป็นอีเมลก็ได้ค่ะ

เดือนแห่งความรักมีอยู่แค่ยี่สิบแปดวัน

และปัญหาความรักเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดขึ้น
ขอให้มีหัวใจที่แข็งแรงในการรับมือ

ปัญหานี้แก้ที่ใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้
ต้องร่วมมือกันแก้ปัญหานั้น

มันจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ด้วยความรัก